ส่วนช่วงตอนนี้นั่นแหละนะแล้วก็ข่าวต่อไปเนี่ยค่ะคุณ
เออนะคะไต้ฝุ่นกระหนกฉัดค่ะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมาแฟนหลายคนโอ้ยเป็นห่วงกันเหลือเกินนะคะคุณ
ไต้ฝุ่นค่ะก็ออกมาบอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร
เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเบนเจอร์เพศนะคะคุณ
แล้วก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปค่ะ
ส่วนคู่กรณีนะก็ไม่เอาเรื่องแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะคุณค่ะ
ตัวผมไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บเพราะว่าผมมาใส่เข็มขัด
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าเจ็บแบบมันเหมือนปวดหลังด้านล่างอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าปกติก็จะปวดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
มีคนบอกผมแล้วว่าเบนเจอร์เพศต้องต้องเขาเรียกว่าต้องต้องระวังหน่อยเนาะพี่
ต้องต้องมีเขาเรียกว่ามีสติหน่อยอะไรอย่างนี้
ผมทำแล้วครับคือผมเป็นคนชอบปล่อยปลามากเลย
คือก่อนหน้านี้ก็จะปล่อยตลอดชอบซื้อปลาที่ตลาด
ที่แบบจะโดนฆ่าแล้วอะไรอย่างนี้ไปปล่อย
โชคดีที่คู่กรณีผมแล้วก็อีกคนนึงเขาเขาไม่มีปัญหาอะไรครับ

ผมก็ลงไปแบบพี่ผมขอโทษนะอะไรอย่างนี้พี่เจ็บตรงไหนไหม
โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
เออ ก็ถือว่าเป็นการจบกันด้วยดีนะคะคุณค่ะ
พร้อมข้อความที่ดูตัดเพาะ
ฝุ่นค่ะรับว่าก็ไม่ได้น้อยใจอะไรนะ
แต่อยากจะแชร์กำลังใจดีให้หลายคนที่ท้อเท่านั้นเองค่ะ

แต่ผมเป็นคนที่จริงผมก็มาจากการประกวดอะไรอย่างนี้
บางทีเราผิดหวังอะไรมาเยอะแล้วประกอบกับว่าเพิ่งไปอัดรายการอะไรอย่างนี้
เจอเด็กที่มาประกวดอะไรอย่างนี้
แล้วก็น้องที่เขามาประกวดเต้นกันแล้วก็เขาก็ผิดหวังกันบ้างหรืออะไรอย่างนี้

เราไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรไม่ได้มีใคร ว่า แต่ ก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เผชิญเองในช่วงแรกๆตอนเข้าวงการด้วยอะไรอย่างงี้ ใช่ครับเป็นผมว่าใคร
ลายคนก็คงจะเจอ เออก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่อยากจะส่งกำลังใจไปให้น้องๆที่กำลังประกวดอยู่ คือไต้ฝุ่นเนี่ยเขาก็สายประกวดเหมือนกันนะ ทั้งเต้นลีลาค่ะ ค่ะ
ทั้งประกวดร้องเพลงนะประกวดเต้นเขาก็เลยอยากจะให้กำลังใจรุ่นน้องแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะคะคุณ